คุณผู้ชมและน้องมิ้นจำได้ไหมช่วงก่อนช่วงก่อนปีใหม่
ช่วงที่คนเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ยมีภาพที่คนเขาแชร์ภาพหนึ่ง
เป็นผู้ชายเป็นนุ่มน้อยหน้าตาดีคนหนึ่งยืนถือป้ายว่า
ร่วมทางกับขอนแก่นฟรีครับ โอ้โหแล้วมีคนแชร์เยอะมาก
ชมน้ำใจของหนุ่มคนนี้ว่าทำไมดีจังเลยให้คนร่วมทางกลับโดยไม่คิดเงินด้วย
แน่นอนพอเป็นแบบนี้นักข่าวเราไปตามหาจนไปเจอ
นี่ภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่เขาโพสต์แล้วก็มีคนแชร์ต่อกันไป
ชื่นชมน้ำจิตน้ำใจของของผู้ชายคนนี้นะฮะ
ก็คือเรามาทราบทีหลังว่าชื่อคุณสปอยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หรือว่านายวิทยาบุญวงศ์
ชื่อว่าสปอยวิทยาเป็นภาพตัวเขายืนถือป้ายมีข้อความว่า
ร่วมทางกลับขอนแก่นฟรีครับเพื่อเชิญชวนให้ผู้โดยสาร
ให้ขึ้นกระบะของเขาแล้วกลับบ้านขอนแก่นด้วยกัน อืม

แสดงความที่มีน้ำใจเหลือเกินที่ช่วยคนอื่นได้กลับบ้านร่วมกัน
ครอบครัวเนี่ยใครไม่มีรถกลับขอนแก่นเอาติดป้ายวางไว้เลยนะ
เนี่ยแล้วก็มีรถกระบะของเขาจอดอยู่นะฮะสปอยเนี่ยเปิดใจ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ต้องนั่งรอรถโดยสารจากหมอชิด กลับขอนแก่นเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นหาตัวยากมากเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลตัวมักจะถูกจองเต็มหมดแล้วก่อนหน้านั้น
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจว่าถ้าเขามีโอกาสเขาอยากช่วยคนให้เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวได้เหมือนที่เขาอยากจะกลับ
ตัดสินใจเลยไปยืนชูป้าย ป้ายเนี่ยเขาไปยืน ยี่สิบเก้า ธันวาคม แล้วก็ให้เพื่อนถ่ายแล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว จนกระทั่งมีผู้ร่วมทางกลับบ้านเพิ่มอีกสี่คน มีคนไปนะ อืม

คุณสปอยยังบอกอีกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำเพราะว่าเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้ว
แต่เป็นเพียงการรับส่งจากหน้าปากซอยไปยังพื้นที่ต่างที่อยู่ใกล้เคียงกันเพราะว่า
ก็อยากช่วยคนนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ถูกพ่อแม่ห้ามบอกว่าอย่าทำอีก
เพราะว่ามันเสี่ยงเพราะว่าคือบางทีเนี่ยมิจฉาชีพฉวยโอกาสคนใจดีขึ้นไป
แล้วก็ไปจี้ไปป้นอย่างนี้ก็มีก็มีเหมือนกันก็ระวังกันด้วย
แต่ว่าก็ถือว่าต้องชื่นชมคนในสังคมดีแบบนี้มีน้ำใจแบบนี้
ก็ต้องชื่นชมเพราะว่าก็ทำให้คนสี่คนนั้นได้เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกัน
คือจริงแล้วมันเป็นวิธีการที่ดีมากนะคะสำหรับทางเดียวกันไปด้วยกันจริงๆ
ไม่จำเป็นต้องกลับต่างจังหวัด บางทีอยู่หมู่บ้านเดียวกัน อ่า
หรือว่าต้องออกไปไปโรงเรียนเดียวกันไปที่ทำงานใกล้กัน
คือใช่จริง ๆ มันจะเป็นการช่วยลดการจราจรที่หนาแน่นของหลาย ๆ พื้นที่ได้นะคะ แล้วก็ ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะก็ หวังว่าทุกคนจะ ไม่ เอาเปรียบเขา ไม่ไปทำร้ายไม่ไปเอาเปรียบเขา
ว่าจะเป็นคนที่ชวนเขาขึ้นหรือจะเป็นคนที่ขึ้นไปเพราะเขาชวนก็ตาม
คือคนในกรุงเทพเคยทำบางทียืมรอรถเมย์รถตู้ไม่มา
เขารวมตัวกันสักสี่คนไปขึ้นแท็กซี่ ทางเดียวกันแล้วก็ไปแล้วก็แชร์กัน ใช่
เออ คืออย่างเงี้ยมันดี นี่ฮะมันเป็นวิธีการที่แบบ ไปด้วยกันได้ประหยัดเวลาแล้วก็เราประหยัดเงินด้วย
มิ้นเคยทำนะ คนที่ถูกชวนอะ เขาก็กล้าๆกลั เออ ครับ
เขาก็แบบเอ้ยมาชวน ไปไหนอย่างนี้ใช่ไหม เออ เขาก็ไม่มั่นใจเราว่าแบบ ขนาดเราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็ชวนผู้หญิงนะ
เขาก็จะเหมือนเป็นแบบไม่ไม่มั่นใจ มาหลอกหรือเปล่าแบบเนี้ยนะ
แต่ว่าแต่ว่าจริงแล้วก็ความดีทำไปเถอะค่ะคนไม่เห็นไม่เป็นไรถึงเวลาเนี่ย
เหมือนที่ในหลวงราชการที่เก้าบอก ทองมันจะล้นจากข้างหลังมาข้างหน้าเอง ถูกต้อง
ทำไปเรื่อยๆหมั่นทำไว้ โลกเราจะน่าอยู่ขึ้นนะคะ ครับ